แน่นอนพวกเราก็แจกกระหน่ำทุกวัน เฮ้ย
กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
วันนี้จะเป็นของใครใครจะเป็นผู้โชคดี
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
และนี่คือภาพของคารวาลของสาวบาวแดง

เพื่อส่งสารสำคัญว่าบาวแดงแจกล้านทุกเดือน
แจกมอไซค์ทุกวันร้อยคัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไร
ดื่มบาวแดงและคันโซคูณสองให้เกลี้ยง
แล้วไปลุ้นโชคต่อกันเลย
ล้านต่อไป หนึ่ง กรกฎาคมนี้
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

บอกเลยว่าวันนี้เซ็งเซ็ง
แต่เช้าเลย นั่งพี่วินมาดิ อืม

พอจะมีเวลาฟังไหมล่ะ

มันยาวนิดนึงนะมันเริ่มต้นที่เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย
หัวเทียนบอดยางแฟบแนบตาย
แล้วใดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังไหม

ไม่บอกอะ นี่มาคันเดียวกันหรือเปล่า

ก็อยากให้มาร่วมรุ้นร่วมสนุกกับเราแบบนี้ไง
ก็นั่นสิถึงบอกว่าทำไมคุณไม่ชวนพี่บินมาร่วมส่ง
ฝาคาราบาวแดงฝาคันโซคูณสองมาลุ้นมอเตอร์ไซค์ไง

ขี่ไปรับผู้โดยสารโอ้โหอย่างเฟี้ยวอะค่ะ
ริงนี่ขี่ไปไหนก็ดูหล่อ
ขี่ไปต่อยอดอาชีพก็ดูดี

บอกว่าให้เขียนบีบส่งเขียนบีบส่งมานะครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าใครเขียนบีบส่งมาแล้วนะ
ตอนนี้ลุ้นกันดีกว่าว่าคุณจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่
มาแล้ว

พร้อมครับ ลุย สามสอง สูงสูงค่ะคุณชนะสูงสูง น้องใบตอง มาเลยค่ะ มาเลยค่ะอีกนิดนึงคุณชนะ สูงสูงเลย ได้แล้วค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ได้เลย เอาอีก และ
ช่วงนี้คือ คุณทองคำสิริเทพ โอ้โห ยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆแต่ต้องย้ำตรงนี้นะคะใครที่ดูอยู่เหลือเวลาอีกหกวันเท่านั้นนะคะสำหรับการจับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครั้งที่สองและจะเป็นของใครลุ้นจะแย่อยู่แล้วนี่
เออมานั่งลุ้นพร้อมๆกันในรายการตลอดข่าวเวลา เก้าโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ค่ะ
งั้นลองให้คุณชนะคิดบ้างว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยได้ไปเนี่ยคุณจะเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพยังไงดี
อะผมคิดแล้วผมว่าเอางี้ละกัน เอายังไง
ผมจะเอาทองเนี่ยนะ ไปฝังดิน ลดน้ำพรวนดินให้มันโตงอกเงยขึ้นมา มีใบสีทองแล้วมันก็น่าจะต้องมี อืม อืม
โอ้โหความคิดคุณนี่มัน ไม่รู้จะใช้คำไหนมาพูดทองค่ะไม่ใช่เม็ดถั่วเขียวค่ะ รดน้ำได้ไงออกมาเป็นถั่วงอก เออ
เอางี้เอางี้เพื่อความชัดเจนนะอยากให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันอย่างถูกต้องตามกติกา กติกาเป็นอย่างไรเอาไปดูจ้า ค่ะอะครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่า
วิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เย้ ยินดีด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปนะว่าเราใกล้จะจับแจกล้านที่สองเต็มที่แล้วแบบสัปดาห์หน้าแล้วอะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นรีบๆส่งกันเข้ามานะคะหนึ่งกรกฎาคมจับแจกล้านที่สองแล้ว ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ